ทีนี้พอหลับไปอะอันนี้คือหนูหลับก่อนที่จะผีอำหลับน่าจะหลับไปสักพักหนึ่งจนกระทั่งอยู่ๆก็แบบหนูรู้สึกว่า มันมีมืออะทำอย่างเงี้ย แบบสัมผัสเลยนะหนูกลัวมากๆตอนนั้นอะ
พยายามดิ้นดิ้นไม่ออกพอลืมตามามันนั่งอยู่ปลายเท้า
จนกระทั่งหนูอะจำได้ว่าหนูพูดว่าจะเอาอะไร
ถ้ามึงไม่ให้เลขมึงไปกูจะนอน
หนูก็กดลิฟต์ปั๊บหนูก็ขึ้นไปปึ้งกูมาชั้นแปดทำไมวะ อืม
ตลกและแกล้งกูเหรอไอ้นี่
ก็เข้าลิฟต์ใหม่ก็กดลิฟต์พอถึงชั้นสิบสอง
ตึ้งอีจังหวะก้าวขาไปอะ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ต้องบอกนะครับว่าบรรยากาศของเราในวันนี้เนี่ยเหมาะแก่การคุยเรื่องผีผีเป็นอย่างยิ่ง
และที่สำคัญวันนี้ต้องยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ต้นเดือนธันวาคมครับเดือนสุดท้ายของปี
แฮ่ล้อเล่นครับเราอยู่กับคุณผู้ชมมาปีนี้น่าจะเป็นปีที่สี่แล้วมั้ง
ปีที่สี่แล้วนะครับและปีหน้าเราก็จะยังอยู่ต่อไป
ก่อนที่ไปถึงปีหน้ามาว่ากันถึงเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนครับ
เนื้อหาในรายการสถานีผีดุของเรานั้นยังคงเข้มข้นตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเหมือนเดิมครับ
แต่ก่อนอื่นเลยฝากคุณผู้ชมไว้นะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์สยองขวัญ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเปิดประสบการณ์สยองขวัญต้นเดือนธันวาคมเป็นนักแสดงเป็นนักร้องเสียงดี
และที่สำคัญ เขาบอกว่าเขาเป็นคนมีเซนส์วันนี้เข้ามาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่า ขอบุญหน่อย ขอบุญหน่อย
ต้องไปฟังเรื่องของเขาครับคุณไข่มุกรุ่งรัฐครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนในรายการสถานีผีดุนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เป็นทั้ง นักแสดงเป็นทั้งนักร้องและที่สำคัญครับ
เขาบอกว่าเขามีเซนต์วันนี้จะมาคุยกับเขาครับ
ยินดีต้อนรับคุณไข่มุกครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

ค่ะ อ่ามูนี่มูอย่างเดียวเลย ไม่ได้มูขนาด
ไม่ค่อยได้กินข้าวไง ใช่มูนี่บอกค่อยมีเงินกินข้าวอ่า เออ
ใช่ ค่ะ คือ ก็ก็มีความเชื่อบ้าง แล้วก็มีอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเองบ้าง ค่ะ
ที่วันนี้เราจะต้องมานั่งคุยกัน ทีนี้นะขออนุญาตถามก่อนเลยครับ ค่ะ
ทุกคำถามทุกแขกรับเชิญที่มาพี่จะถามอย่างนี้ก่อนว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อ
เรื่องเกี่ยวกับผีมีกราฟให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
หนูว่าหนูเก้าสิบเลยอะ ใช่ ถือว่า เยอะ ใช่ ค่ะ เก้าสิบก็ ถือว่าถือว่าเยอะ นะ ถือว่า เยอะนะ
ที่เชื่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะ เพราะว่าเราเคยได้ยินเราได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเห็นลางอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วหนูรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์กับกับ ผีที่มีจริงอะ
มันมันก็ใกล้เคียงค่ะเราเคยเป็นทั้งแบบวิทยาศาสตร์และเจอจริงอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เลยเชื่อ กลัวเป็นบางวันค่ะ มันกลัวเป็นบางวันกลัวไหม ฮะ มันเป็นยังไงกลัว
ยังไง บางวันหนูก็ไม่กลัวเลย บางวันหนูก็กลัวมากแบบ กลัวแบบ มากๆ มันได้ด้วยเหรอ
มันแบ่งความกลัวเป็นวันวันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ได้ค่ะมันแล้วแต่วันจริงจริง
บางวันก็รู้สึกว่า เอาดิเข้ามาดิ เอ็งทำอะไรก็ทำไป ข้าไม่สนเอ็งหรอก
แต่บางวันก็แบบเองข้าขอร้องข้าไม่ได้ทำอะไรเองเลยเองไปเถอะบางวันก็จะเป็นแบบนี้
ทำไมอะทำไมทำไมวันนี้สมมุติวันนี้เรานึกอยากจะกลัวขึ้นมาเป็นมันมีปัจจัยอะไรในการที่อยากจะกลัวเขา
มันจินตนาการค่ะ มาไงวะ จะ วิ่งเข้ามาใส่ไหมแล้วถ้า เกิดว่าหลบไปตรงมุม ช็อกตายแน่ถ้าเจอ จังๆอะไรเงี้ย จินตนาการทั้งทั้งที่เราไม่ได้เห็นแต่มันมาเป็นเสียงอ่า อืมอืม อืม อืมอืม
แล้ววันที่เราไม่กลัวเขาปัจจัยหลักคือ
เรานั่งโง่อยู่ห้องนี่แหละค่ะแล้วแบบอยู่ในห้องเราไม่มีทางทำอะไรได้นี่ท้าเวสวรรณอยู่ตรงนี้มาดีกรรมใส่นะอะไรอย่างนี้
หนูเป็นแบบหนูพูดคนเดียวเก่งมากด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าการพูดคนเดียวของหนูคือการที่แบบเขาอยากมาเล่นด้วยไหม
หมายถึงว่าเราเป็นคนชอบนั่งแล้วก็พูดคนเดียว พูดพูดแบบเนี้ยเอ๊ะถ้าเจอมันจะเป็นยังไงนะ
เขา ดูละครเยอะไปหรือเปล่าเหมือนพูด เหมือน ละครพูดออกมาอย่างเงี้ย หรอ เออ เออ เวลาอยู่พูดพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ก็ตามค่ะจะ พูด
สมมุติถามตัวเองว่าอันนี้ดีไหมก็จะพูดออกมา
ถ้าแบบซื้อแบบนี้ล่ะจะชอบหรือเปล่าจะได้ใช้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะพูดออกมา

ถ้าสมมุติว่ามีคนอื่นไม่รู้แล้วมาเห็นไข่มุกนั่งพูดคนเดียว น่ากลัวนะ
เพื่อนก็บอกอยู่ครับหนูจะวีดีโอกับเพื่อนประจำ เพื่อนชื่อส้มโอเขาก็หนูก็พูดคนเดียว เออเออ
เพื่อนก็จะตะโกนมาใครว่ามึงหนักแล้วนะ มึงคุยกับใครนักหนา
จนเพื่อนอะเริ่มติดนิสัยเราไปแล้วอะถามอะไรก็ถามขึ้นมาพูดแบบลอยๆ
ถ้าพี่เป็นเพื่อนไข่มุกพี่ก็บอกว่าไข่มุกหนักหนักแล้ว
เพื่อนกลัวนะคะตอนแรกที่อยู่เคยอยู่หออะค่ะหนูบางวันเดินเข้าหออย่างเงี้ยหนูก็จะพูดว่า
ให้เมฆให้ไข่มุกเข้า ให้คนนี้เข้าแต่คนอื่นห้ามเข้าอะไรเงี้ย
เพื่อนก็ฮะ ใครวะ มันเป็นความรู้สึกที่เราต้องพูดออกมา
ใช่ค่ะรู้สึกว่าใครตามมาก็ไม่รู้แต่ห้ามเข้าห้องอะไรอย่างนี้
เราก็แอบกลัวค่ะว่าแบบใครก็ไม่รู้มองไม่เห็นเผื่อแบบเข้ามาทำอะไรอะไรอย่างนี้
อาการอย่างเงี้ย ผมเรียกมันว่าเซนส์มาไม่รู้มันเหมือนเซนส์อะไรบางอย่างที่
กระตุ้นให้ตัวของไข่มุกต้องพูด มันพูดออกไปแบบโดยที่แบบเร็วมากอะค่ะ
มันอัตโนมัติเลยพอรู้สึกปุ๊บแม่ขึ้นรถนะให้แค่ให้แค่ไข่มุกขึ้น
เพราะว่าไข่มุกจะกลับบ้านคนเดียวอย่างเงี้ยเวลาไปถ่ายละครแบบ
โกดังล้างอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือแบบกลัวนะแล้วเห็นด้วย
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอย่าตามมานะขอกลับบ้านคนเดียว
อย่างปลอดภัยนะอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เรามองโฟกัสตรงนี้เป็น
เป็นเป็นเรื่องของเซนต์ก่อนก็แล้วกันเราต้องย้อนกลับไปก่อนว่า
เซนต์ในตัวของไข่มุกอะครับถ้าจำความได้มันเริ่มต้นเมื่อไหร่
จำความได้เหรอคะเหมือนเหมือนครั้งแรกที่รู้สึกว่า
หนูไม่แน่ใจว่ามันจริงไม่จริงแต่ตอนเด็กประมาณปสี่เนี่ยค่ะ
ก็ต่างจังหวัดไปนอนบ้านป้าที่ต่างจังหวัด ที่อุดร แล้วมันก็จะมีเสียงวัวร้องแบบเจ็บ ครับครับ
เหมือนเขาเจ็บอะไรบางอย่างแล้วร้องแบบแบบดังมากมากอยู่ตรง
ตรงทางทางโค้งของของทางสามแยกแล้วบ้านเราจะอยู่ตรงนี้
แต่เรามองไปเห็นเราก็เราก็ออกจากมุ้งมากับพี่สาวนะคะ
ก็เปิดหน้าต่างดูว่าเสียงมันมาจากไหนแต่อันนั้นน่ะคือครั้งแรกที่แบบว่า
ถูกป่ะ มันไม่น่าใช่ แล้วมันประจวบเหมาะกับไอ้ลูกไฟที่เราเห็น ใช่ ใช่
ใช่ค่ะหนูก็บอกกระสือแน่เลยกระสือแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีหลายหลายอย่างที่มันเป็นผีลักษณะในในของของของลูกไฟกระสือส่วนหนึ่ง
บางคนก็จะบอกว่าเนี่ยคือโพงผีโพงอะไรอย่างนี้
แล้วส่วนมากผีพวกนี้จะชอบไป กินเครื่องในตามความเชื่อนะตามความเชื่อนะ
แต่ว่าผู้ใหญ่บอกหิ่งห้อยหรือเปล่า แมลงนั่นแมลงนี่หรือเปล่า
มันโดนไฟ เออหนูก็หนูไม่รู้อะแต่หนูกลัวไปแล้ว หิ่งห้อยตัวเล็กเล็ก
หัวมันตั้งขึ้นแบบจึ้งเหมือนในหนังเด๊ะเลย
ถ้าว่าเซนต์เนี่ย มันมาพร้อมกับเสียง

ครั้งแรกแล้วก็หายไปนานมากจนหนูโตจนกระทั่งหนูมีแฟนค่ะ
มีแบบคนแรกเลยที่แบบเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ม.
หนึ่งแล้วก็ย้ายโรงเรียนไปเขาไปอยู่ชายล้วนเราก็อยู่โรงเรียนสหะใช่ไหมคะ
ก็คบกันมาเรื่อยเป็นเพื่อนกันช่วยกันทำการบ้านนั่นนี่จนกระทั่งเขาเสียชีวิตค่ะ
แล้วหนูอะนั่นคือครั้งแรกที่หนูรู้สึกว่าหนูได้กลิ่น
และหนูรู้สึกว่าสัมผัสอะไรได้บางอย่าง ซึ่งกลัวด้วย อืม
แล้วก็มันเหมือนในหนังในละครเลยที่เหมือนน่าจะเป็นร้อยวันของเขาอะค่ะ
แล้วแล้วหนูก่อนนอน หนูก็นอนหนูนอนตรงกลางใช่ไหมคะ นอนกับแม่กับอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็นอนแล้วทีเนี้ยมันเหมือนละครเด๊ะเลยที่หมาหอน
ฟึ้ง อุ้ยหมาหอนแล้วจินะ อ่า หอนในที่นี่คือหอนเหมือนในหนังผีเลย ใช่อยู่ๆก็หอนแบบทั้งที่ปกติมันไม่หอนซีซัวอยู่แล้วค่ะหมาแถวบ้าน
ใช่ค่ะมันดึกประมาณเที่ยงคืนแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีลงไหม หนูไม่แน่ใจ
ว่าข้างนอกมีไหมแต่ว่า มันเงียบมากนอกจากเสียงหมาหอนเพราะมี อืม
มันมันเปิดแค่ปุ๊บปั๊บแค่เนี้ย
ซึ่งประตูมันต้องหมุน

ซึ่งมันเปิดเองปุ๊บปับอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ลุกขึ้นมาหนูก็แม่แห้งมาหนูจะเรียกเขาว่าไอ้แห้งแม่แห้งมาไอ้แห้งมาแล้วหนูก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้เพราะว่า
บวกกลัวด้วยเพราะเราได้กลิ่นแล้วเราได้ยินเสียงหมาหอน แล้วเราก็คิดว่าเขามาอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่อยู่งาน

มาพูดอะไรก็ได้หรือเข้าฝันก็ได้
คือแบบอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง

ซึ่งยังมีกลิ่นเขาอยู่ไว้หัวนอนตลอด

เวลาอยู่ที่งานศพหนูก็จะอ่านแบบตายแล้วไปไหน

นต์ก็นั่งอยู่หน้าศพทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ

จนแบบกลางคืนก็ต้องกลับบ้านเพราะแม่มารับอะไรอย่างนี้
หนูก็จะเคาะลงมากินข้าวนะอยากกินอะไรก็มาบอกนะ
เป็นยังไงบ้างรู้ตัวไหมว่านิกเสียแล้วนะเออ
เนี่ยยายร้องไห้นะแม่เป็นอย่างนี้นะ
เขามาอยู่เป็นเพื่อนเขาอ่านหนังสือให้ฟังนะ
ขอให้ไปเจอที่ที่แบบที่ดีนะ
หนูก็พูดพูดคนเดียวมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะแบบ
ก็พูดให้เขาฟังเคาะโลงบอกอะไรอย่างนี้

นั่นคือกลิ่นละครั้งแรกที่รู้สึกว่านั่นแหละหนูเจ

ใช่ค่ะ ตอนนั้นประมาณอายุ สิบหก ค่ะ สิบหก
หลังจากนั้นก็หายไปเลยหนูไม่เคยเจออะไรอีกเลย
แล้วหนูก็ลืมไปแล้วว่าหนูมีเซนต์หรือไม่มีเซนต์

เขาก็ไม่เคยมาเข้าฝันหนูเลยค่ะนอกจากวันนั้นวันเดียว

พยายามอยากฝันถึงเขาสวดมนต์ตักบาท
ตอนเช้าทุกวันเป็นเวลาหนึ่งปีแบบ
อยากให้เขาไปที่แบบไปอยู่กับใครก็ได้
ที่มันแบบไปอยู่กับพระหรือไปอยู่อะไรก็ได้
ใช่ที่มันที่ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้จนกระทั่งมาประกวดรายการร้องเพลงจนมีชื่อเสียงอะค่ะ
หลังจากที่ประกวดแล้วเริ่มมีชื่อเสียงหนูจะเริ่มโดนผีอำมากขึ้น
อืมนี่คือแอดวานเพิ่มมาอีกขั้นแล้วนะ

จากตอนแรกคือทั้งชีวิตไม่เคยเจอผีอำไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เคยค่ะแต่ว่าแต่มันไม่ได้น่ากลัวมันแค่โดนอำแล้วเราแค่รู้สึกว่า
เราเหมือนตัวลอยแล้วตกลงมากับเหมือน แต่มันไม่เห็นอะไร หนูไม่เห็นอะไรหนูเห็นแต่แบบเป็น อันนั้นน่ากลัวนะไม่น่ากลัวหรอ
เหมือนสายรุ้งแล้วก็เป็นเม็ดลิบๆแล้วมันก็ตกลงพื้นปุ๊บอย่างเงี้ยเป็นบ่อยอันนั้นแต่ไม่รู้ว่าคือผีอำหรืออะไร คิดว่าวันนี้เล่นเยอะ
ดยางเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยแบบกล้ามเนื้อตึงอันนั้นก็ไม่รู้มาก จนกระทั่งก่อนที่จะประกวดร้องเพลงค่ะหนูไปทำกู้ภัยก่อนต้องย้อนกลับมาว่าหนูไปทำกู้ภัยก่อน
ทำที่ที่แรกนี่คือจังหวัดอุดรก่อนค่ะหนูอยู่สว่างเมธาธรรมอุดรก่อน ก็ได้ไปเหตุ ครั้งแรกก็เป็นแค่แบบ เอ่อ
ผู้ป่วยเบาหวานธรรมดาแต่พอพอเคสที่สองคือเสียชีวิตคาที่
ซึ่งหนูก็ ใช่แล้วยังไม่เคย ทำอะไรเลยแค่ดูหน้างานของพี่พี่ที่จุดก็สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุบัติเหตุ
จนกระทั่งแบบไปเห็นศพจริง ๆ แล้วก็หนูเห็นเลือดพุ่งอะชี้อย่างเงี้ยเหมือนในขุนกระบี่ผีระบาด

มันเหมือนแบบเวลาที่ซอมบี้กัดแล้วเลือดพุ่งอะหนูเห็นตรง
เหมือนร่างกายเขากำลังทำงานอยู่
มือเขาอะกระดูกตรงนี้มันชี้ขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วพอพอจับปุ๊บเลือดมันก็พุ่งจุ๊บอย่างเงี้ย เชี่ยของจริง ว้าย ของจริงไข่มุก

จนกระทั่งพี่บอกไปถือผ้าขาวไปหนูก็ถือผ้าขาวไป
ถือเปรย์ไปนะคะ stretcher ไปปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งแล้วหนูก็ยืนสั่นอยู่อย่างนั้นนะ
แล้วหนูก็ไม่ได้ทำอะไรพี่เขาก็ทำปุ๊บเขาก็บอกไปผูกผ้าขาว
หนูก็ผูกทีละ จึ๊กทีละจึ๊กแต่หนูจำหน้าเขาได้ทุกศพที่หนูเก็บเลยนะคะ อ่า
หนูก็แบบผูกไปแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
จนกระทั่งนั้นคือศพแรกค่ะที่หนูไปทำตอนช่วงช่วงเมษา
แล้วหนูก็ไม่ได้ไปอีกเลย จนกระทั่งหนูฝัน
ฝันว่าอันนี้ก่อนไปประกวดร้องเพลงนั้นนะคะอันนี้หนูฝันว่า
หนูไปเก็บศพศพนึงซึ่งเป็นผู้หญิง ซึ่งหนูจำหน้าเขาได้เลยอะ อืม
เขาเป็นผู้หญิงผมสั้นขาวหน้าตาน่ารักค่ะแล้วแล้วจำจำได้ว่าความฝันนั้นคือ
หนูยืนมองเขาเพราะว่าหนูอะผูกผ้าขาวให้เขา หนูก็ยืนมองเขาแล้วก็แบบ อืม
เขาจะรู้ไหมว่าเขาเสียชีวิตแล้วเลือดก็จะแบบอยู่ตรงถนนนะคะ
ก็จำได้ว่าพี่ที่จุ๋บอกว่าเออเดี๋ยวเอาน้ำอะเอาอะไรต่างที่แบบ
เดี๋ยวมาล้างเลือดนะเนี่ยเดี๋ยวจะสอนวิธีล้างเลือดบนถนนอะไรให้
หนูก็ตื่นขึ้นมาแล้วหนูก็ถามพี่ที่พาไปว่าทำไมหนูฝันว่าหนูไปเก็บอีกศพนึง
หนูก็เล่าให้แม่ฟังว่าแต่มันยังไม่ได้ไปเลยทำไมมันเหมือนจริงจังความฝันนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
จนกระทั่งเมษาผ่านไปจนหนูมาช่วงวันแม่มั้งคะ วันแม่ก็ได้ไป ได้ไปอีกทีนึง
แล้วก็ไปเก็บศพผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเป็นผู้หญิงผมสั้นเขาอุบัติเหตุแล้วชนกับที่กั้นถนนค่ะ
แล้วที่กั้นถนนน่ะผ่าครึ่งตั้งแต่อวัยวะเพศเขา ขาหายขาขวาหาย
แล้วหนูก็ยังช่วยอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเขาเขาติดอยู่ในรถพวกผู้ชายเขาก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างใช่ไหมคะ
มันก็นานตั้งแต่ตีสองเกือบตีห้าก็นั่นนี่ไปหนูก็ไปเก็บเศษเนื้อบนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ไปตามหาขาก่อนจนกระทั่ง มันมันแบบขาเขาหายไปไหน ไม่รู้ หนู มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โ ห
นะคะแล้วผู้หญิงจะนั่งอยู่ฝั่งซ้ายแล้วมันแบบมันชนแล้วมันแบบมันบาดไปเลย ซึ่งก็แรงอยู่ค่ะแล้วทีเนี้ยก็ตาม อ่า ครับ
มันพาดขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วมันผิดรูปไปหมดเลยอะ
ไส้พุงมันกำลัง หนูก็ปุ๊บอย่างเงี้ ย แล้วผ้าขาวก็ปุ๊บ แล้วหนู อันนี้หนัง สยองขวัญไหมเนี่ย เออ
ก็แบบเชี่ยหนูโคตรกลัวเลยอะ

เรียนหมออีก เหมือนติดตลกเลยเนาะ เรา อ่า เราเป็นคนพูดอย่างนั้นจริงๆ เราเป็นคนพูดแบบซื่อๆ เราเป็นคนพูด

มันเลือดมันกลิ่นเลือดเยอะแยะมากมาย
แล้วหนูเห็นหน้าเขาแล้วหนูก็ยัง

เหมือนแบบแค่คนนอนหลับแต่ร่างกายมันผิดรูปไปแล้ว
จนกระทั่งแบบเราเก็บอะไรเรียบร้อย
อุ้มไปไปวางอยู่ตรงบนถนน

แบบแล้วภาพที่หนูเคยฝันเมื่อตอนเมษา

คนเดียวกันเลยแล้วหนูแบบเฮ้ย ฝัน ร้อย เปอร์เซ็นต์เลยเหรอ?
ใช่ค่ะฝันตอนนั้น
อ้าว แล้วหนูพูดเดจาวู

อ๋อไม่มีอะไรไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยหรือเปล่า
มันกลัวมากอะแล้วหนูก็แบบทำไงดีวะ

ซึ่งณวันนั้นนะเรื่องมันแบบซับซ้อนอะไรมากมายมาก
หนูเป็นคนที่เก็บใบเอกสารหรืออะไรอย่างนี้
แล้วแล้วตำรวจก็โทรหาหนูด้วยนะว่าแบบ
รู้อะไรเกี่ยวกับคดีนี้บ้าง
มันเป็นมายังไงเหมือนเขาก็โทรมาสอบสวนเราด้วยซึ่ง
หนูก็พูดไปว่าหนูไม่รู้อะไรค่ะหนูแค่เป็นคนไปไปไป
เป็นเจ้าหน้าที่ เป็นเจ้าหน้าที่ค่ะหนูไม่ได้ทราบเรื่องอะไรเลย
แต่ณตอนนั้นคือหนูกลัวมากแบบทำไมหนูฝันอย่างนั้นแล้ว
แล้วมันคืออะไรเล่าให้แม่ฟังแม่ก็ตอบไม่ได้แล้วหนูก็
ถ้ากูฝันเห็นใครอีกเนี่ยเขาจะตายไหมวะ
หนูหนูกลัว มากเลยนะ เราเริ่มจากการฝันเห็นคนตายก่อนไง
ใช่แล้วตั้งแต่แฟนและมีแฟนแล้วแฟนเสียหนูก็ไม่กล้ามีแฟนคนอื่น
เพราะหนูคิดว่าถ้าคนอื่นไปเป็นแฟนแล้วเขาจะเสียอีกไหมวะ

พอมันมีเหตุการณ์อันนี้หนูก็แบบแล้วมันจะเป็นไหมวะ
เราจะเป็นแบบทำให้คนเสียหรือว่านึกถึงใครแล้วเสียไหมอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนั้นเรา รู้สึกว่าน่ากลัวมาก อืม
กลับไปเคสเมื่อกี้ตกลงขาเจอที่ไหน?
หนูไม่ได้เป็นคนเจอจะเป็นแบบพอมันหมดเวรเราแล้วค่ะ มันตีห้าแล้วอะอืม
ตอนนั้นมันหาไม่เจอจริงๆแล้วแล้วทีนี้

มันเปลี่ยนเวรเป็นของอีกอันนึงแล้ว
แล้วทีนี้พี่เขาก็ไลน์มาในกลุ่มว่าแบบเอ้ยเจอขาแล้วช่วงเจ็ดโมง
มันก็อยู่แถวนั้นแหละค่ะที่เขาบอก อืม
แต่ว่าพวกเราหาไม่เจอมันเป็นย่าแล้วมันมืดมาก
ตอนตอนกลางคืนไงพอตอนกลางวันก็เลยหาเจอ
มันอยู่ในแบบแอ่งน้ำหรืออะไรตรงนั้นค่ะ
เท่ากับว่าเราเริ่มจากการฝันเห็นคนตายซึ่งในฝันใครก็ไม่รู้
แล้วเราจะต้องไปเก็บศพใครก็ไม่รู้แต่ดันจำหน้าเขาได้
กระทั่งเวลาผ่านไปปุ๊บเราไปเป็นเจ้าหน้าที่

พอไปถึงก็เป็นการไปเก็บศพไอ้ตอนที่เก็บก็ไม่ได้เอกใจอะไร

จนกระทั่งภาพ สุดท้าย เฮ้ย จนกระทั่งภาพที่เรา เอ้ยนั่นแหละ

แล้วหนูแบบทำไมเราถึงฝันมันคืออะไร
หนูก็ไม่เข้าใจว่ามันคือเซนต์หรือมันคือแบบ
เรารู้ล่วงหน้าได้เหรอเรามี พลังวิเศษเหรออะไร อย่างเงี้ย หนูอืมอืมอืม
หนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากมีหนูกลัวหนูกลัวมากอะไรอย่างนั้นอะ

ก็จะมีฝันเห็นรุ่นพี่คนนึงค่ะว่าแบบเอ๊ะ
เราเรียนกับเขาตอนมต้นมัธยมปฐมอะไรพวกนี้
ทำไมอยู่อยู่ฝันถึงคนนี้ว่าไม่เคยไม่เจอกันเลย

ตอนเรียนก็คือแบบได้เจอได้คุยได้เล่นด้วยกันบ่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ไม่ได้ติดต่อกันหลังจากนั้นเราก็มาเป็นแบบมปลายแล้ว
อันนี้หลังแฟนเสียแล้วนะคะเราก็อยู่มปลายแล้วก็ ไม่ได้ติดต่ออะไรเลย

ฝันแค่ว่าเห็นเดินผ่านกันบนสะพานลอย แค่นั้น
ใช่เพราะว่าตอนที่เราอยู่บ้านเก่าอะเราจะแบบเวลาเราไปโรงเรียนหรืออะไรเงี้ย
เราก็จะเดินผ่านกันบ่อยกับ ไม่
พูดไม่ได้คุยไม่ได้ทักกันในฝัน

ใจนะตอนนั้นแบบเฮ้ยหรือเราจะทักเขาดีว่าเขาเล่นโทรศัพท์เราไม่ทักดีกว่า

แล้วก็ผ่านไปหนูก็แบบทำไมฝันถึงคนนี้
มันผ่านประมาณแบบสักพักหนึ่งอะค่ะ
ก็เห็นเฟซบุ๊ก พวกโรงเรียนเดียวกัน
ว่าแบบคนนี้เสียชีวิต
แล้วหนูแบบอ้าว กูเพิ่งฝันเห็นเขาเองนะ
หนูก็เอามาโยงอีกว่าเฮ้ยแล้วแล้วทำไมเราต้องฝันวะ
เดี๋ยวนะเราฝันเห็นใคร โทษนะ ตายโหงหมดเลยอะ แล้วเขา เสีย นั่นน่ะใช่หนูว่าทำไมหนูฝันเห็นเขา แล้วเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกอย่าฝันเห็นกูนะ มึงห้ามฝัน นะ ใช่ เพื่อนบอกว่าอย่าฝันเห็นกู นะ เออแล้วเขาก็มาแบบ เออ เออ ถ้าผมเป็น เพื่อนผมก็จะพูดอย่างนั้น ถ้า พี่เป็นเพื่อนเอ้ยอ ย่า อย่าฝันเห็นพี่ไม่เอาไม่เอา
จะไปงานศพไหมอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ได้ไปเนาะแต่ว่าแบบโอนเงินไปร่วมทำบุญอะไรเงี้ยค่ะ ยังมีฝันแบบนี้อีก
ฝันเกี่ยวกับเป็นเรื่องของคนอื่นที่เรารู้จักเนี่ยค่ะแต่มันไม่เกี่ยวกับหนูเลยนะ ไม่ตายอันนี้ไม่ ตาย อันนี้ฝันว่าหนูเห็นภาพว่าเขาอยู่กับแฟนเขาอะรุ่น น้องผู้หญิงแล้วตายไหม อ๋อโอเค ตกใจคุณพระ อืม
เขาอยู่กับแฟนเขาแล้วเขาทะเลาะกัน อืม

แล้วก็แบบเหมือนทะเลาะกันแล้วผู้ชายทำร้ายร่างกายผู้หญิงด้วย
แต่เหมือนเราไปยืนดูแล้วเขาไม่เห็นเราอะ
แล้วเราก็ห้ามอะไรเขาไม่ได้ตอนที่เขาทำร้ายร่างกาย
จนกระทั่งในในฝันนั้นคือคือเขาไปเอาเด็กออก
หนูก็ตื่นมาแล้วก็ไปฝันเรื่องชาวบ้านเพื่อ
ฝันทำไมก็เลยผ่านไปวันสองวันแล้วก็รู้สึกว่า
ทักไปบอกดีไหมเผื่อมันเป็นเตือนอะไร
แค่แบบเราไม่คุยกับน้องนาน เราจะทักไปบอกเขาว่าอะไร?
แล้วหนูหนูก็ทักไปบอกว่าเอ้ยฝันแบบนี้นะเป็นไงบ้าง

เป็นไงบ้างเมื่อเมื่อวันก่อนฝันถึงด้วย
แต่ว่าฝันแบบนี้ไม่รู้ทำไมถึงฝัน
ฝันว่าเนี่ยทะเลาะกันแล้วก็แบบมีมีแบบ
ทำร้ายร่างกายกันแล้วเราก็แบบฝันว่าน้อง
ไปเอาเด็กออกสรุปน้องตอบกลับมา
ใช่หนูไปเอาออกลูกมันนั่นแหละอะไร
ก่อนหน้านั้นคือเขาไปออกมาแล้ว
แล้วแล้ว แล้วเกี่ยวอะไรกับเขา มันชีวิตเขาซึ่งในทางเดินของชีวิตเราไม่ได้แบบสนิทกันอะไรเลย
แค่แบบเคยรู้จักกันตอน เฮ้ยเขาก็แบบเฮ้ยรู้ได้ไงอะ เขาไม่ตกใจเหรอ
หนูทำจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันนานแล้ว ซึ่งมันก็นานแล้วที่เราแบบไม่ได้คุยกันนานมาก อืม อืม
พี่ก็ไม่รู้สงสัยเขาอยากให้ทำบุญหรือเปล่า เออ เขาอยากให้ทำบุญ ไหม เออเออ เออเขาอยากให้เรา ไปสื่อบอกว่าให้เขาทำบุญให้หน่อย
ในมุมนั้นก็ได้ก็ได้ ใช่แล้วซึ่งหนูอะฝันเห็นเด็กอะบ่อย ครับไม่รู้ว่าทำไมต้องฝันเห็นเด็ก
ฝันว่ามีเด็กเด็กมาวิ่งตามบ้างมาชวนเล่นบ้าง หรือฝันว่าตัวเองท้องอยู่บ่อยๆหนูว่าอะไรอะมันจะไป ท้องยังไง ใช่หนูแบบ พ่อมันยังไม่มีอืม อืม อืม อืม
ชอบหนูแล้วอยากให้หนูทำบุญให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มันก็มีความคิดไปได้หลายแบบแหละครับว่าตกลงแล้วคนที่ฝันแล้วดันฝันแม่นไง
พอฝันแม่นกลายเป็น ไม่รู้ดิฟังแล้วมันดู อย่าฝันกูนะไม่เอานะไม่เอานะ

ที่ครั้งแรกหนูไปเขาเรียกว่าอะไรล้างป่าช้า
แล้วแบบมันบังเอิญมากที่มันหนูหนูรู้สึกว่ามันน่ากลัวอยู่
ว่าคือหนูก็คุยกับทุกคนที่ไปวันนั้น
และหนูจะไปอยู่หลุมหนึ่งที่เป็นจุดอื่นเขาก็จะมารวมกันใช่ไหมคะ
ไอ้น้องคนนี้เป็นบุคคลที่ยื่นผ้าขาวให้หนู อืม
เพราะว่าเราเราขุดกระดูกขึ้นมาเราก็ต้องเอาใส่ผ้าขาวเพื่อไปล้างก็ไปเรียงกันอีกทีใช่ไหม
มันก็ยื่นให้หนูพอหนูเดินแบบนี้หนูก็เจอมันอีก

ไม่ได้คุยอะไรมากแต่เขาเป็นรุ่นน้อง
แล้ววันนั้นที่ต่างคนต่างกลับแล้วมันมีอุบัติเหตุ
ตอนนั้นสมุทรสาครค่ะที่ป่าช้าตรงนั้น

ว่าแบบ ใช อุบัติเหตุแล้วมีคนเสียชีวิต เออเป็นน้องคนหนึ่ง ไอเราก็เข้าไปดูในกลุ่มเราก็ซูมดูรูปปึ้ง อ๋อมูลนิธิใหญ่ตรง สมุทรสาคร่ นะโอเคโอเคอ่า อ่า

ไอ้น้องเนี่ยยื่นผ้าขาวให้หนู

ใช่ที่หนูเดินไปหนูเจอมันตลอดแล้วหนูอะหนูช็อกมากว่า เฮ้ยวันนี้เราเพิ่งเจอน้องเอง ช็อก
มันไม่ได้ดูว่ามีมันจะมีเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นได้เลย แล้วมันกลายเป็นว่าอุบัติเหตุแล้วน้องคนนั้นเสีย

หรือแล้วฟันสักวันจะเป็นกูคนที่ตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันน่ากลัวแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันค่ะ
คือไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งสิ่งนี้จะเรียกว่าอะไรอะมันอาจจะเป็นถ้าเรียกรวมๆมันคือเซนส์ก็ได้ มันเป็นเรื่อง บังเอิญที่
เรื่องบังเอิญไม่มีในโลกไข่มุก ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนด มันถูกลิขิตมันถูกเขียนเอาไว้แล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกมันถูกระบุไว้แล้วว่ามันจะต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
แต่สิ่งที่เรากำลังพูดกันเนี่ยมันคือมันคือเซนส์
แต่มันเป็นเซนส์ที่หลายคนอาจจะไม่อยากได้ยิน
ไม่ อยากได้ยินจาก ปาก ไม่อยากให้ให้ไข่มุกมาทักว่าเฮ้ย กูฝันเห็นมึงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ หนูไม่อยากมี หนูไม่อยากมี ด้วย
แล้วพอมันจบด้วยเรื่องน่าเศร้าอะพี่ว่าคนคนนั้นจะต้องคิดและกลัว กับสิ่งที่ไข่มุกทัก
เพราะบางทีเรื่องของคนที่เขามีเซนต์แล้วก็กลายตัวเองไปเป็นหมอดู
ไปทักคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยยิ่งการไปทักคนอื่นเพื่อไปดักกรรมของเขาอะ
คนคนนั้นอาจจะรอดพ้นจากบ่วงกรรมของเขาแต่คนที่รับคือตัวเรา
เราไปขัดขวางกรรมของเขาเพราะฉะนั้นบางเรื่องผมว่า เราเรารับรู้
แล้วเราเฉยไว้ก็ได้ถ้าไหนมันหนักหนาสาหัสอะไรอย่างเงี้
ว่าการที่หนูฝันแบบเนี่ยปีนี้หนูเก็บไปหลายศพมากเลยค่ะ
แล้วแล้วหนูอะก็โดนโดนแบบโดนผีอำแล้วเหมือนพี่คนนึงเขาบอกว่า
เจ้ากรรมในเวรเขาโกรธเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยว่าเออว่ะ หรือว่าอืม
ถ้าเราไปขัดขวางกรรมเขาอะเขาจะมีแต่ละคน เขา
อันหนึ่งที่เมื่อกี้ทีมงานบอก advance มากกว่าเดิม ผีอำฝันแล้วพาไปนู่นไปนี่ เฮ้ย ค่ะใช่ ซึ่ง
พาไปไหนไปทำไม แล้วกูไปทำอะไร เออ
คือหนูอะตอนเล่าอย่างนี้มันเล่าตลกได้นะคะ
แต่ว่าไอ้ตอนที่อยู่ในในช่วงเวลาไอ้ฝันอะ

โดดเดี่ยวมากแล้วแล้วใครจะมาช่วยหนูได้ถ้าหนูไม่ตื่นขึ้นมา
แล้วเขาก็จะพาหนูไปเห็นอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็นแบบย้อนยุคแล้วก็สู้กันฟันกัน
เห็นเด็กผู้หญิงโดนลากไปโดนตีโดนฟันนั่นนี่ไฟไหม้มีระเบิด
หนูฝันอย่างนั้นเป็นเดือน ในเหตุการณ์เดิมที่มันพาไปอะ ฮะ
แล้วหนูก็ตื่นขึ้นมาแล้วว่ามึงพากูไปทำไม
คือหนูแบบขอนอนได้ไหม
คือบางทีบางวันกลัวบางวันก็แบบ ด่าเลยบางวันก็แบบพูดตลกอะไรอย่างเงี้ย อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าฝันครั้งสองครั้งยังพอเข้าใจได้แต่นี่ฝันเหมือนเดิมแบบเดิมเป็นเดือน
ใช่จนหนูไม่กล้าเล่าให้ใครฟังแล้วหนูรู้สึกว่ามันหนูกลัว
หนูกลัวว่าหนูจะมีความสามารถพิเศษระลึกชาติได้แล้วหนูแบบ
หนูจะต้องช่วยใครอีกหลายชีวิตหนูไม่อยากมี มองเห็นอนาคตหรือย้อนอดีตได้
เพราะหนูรู้สึกว่าถ้าเรามองเห็นเราก็ต้องไปช่วยคนอื่นแน่เลยเพราะเราชอบช่วยคน
หนูรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วก็มันก็น่ากลัวไปด้วยเพราะว่าเราต้องสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น
และไม่มีชีวิตซึ่งหนูไม่ได้อยากเจออยากเห็นหนูก็ถามทุกครั้งว่าพากูไปทำไม
แล้วยังไงต่อมันก็ไม่มีอะไรต่อนอกจากมันพาให้หนูไปเห็นแค่นั้นอะ
ไหนเล่าให้ฟังคร่าวหน่อยสมมุติเราหลับหลับเสร็จปุ๊บมันยังไงต่อ

มันทุกครั้งเล่นเล่นมือถือก่อนนอนเพราะว่าต้องตั้งนาฬิกาปลุกครับ
ก็จะตั้งปุ๊บปุ๊บเราจะดูเวลาละสมมุติวันนี้เที่ยงคืนยี่สิบสี่โอเคเราหลับเที่ยงคืนยี่สิบสี่
วางปุ๊บ รับปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ก่อน
มันจะเป็นรู้สึกว่า เอาแล้วมันมาตั้งแต่ ใช่ เอาแล้วเอาแล้ว มันชาเหรอ
กูขอนอนไม่ได้เหรอขอร้องแหละ เราก็จะพยายามแบบขยับขยับ อืม
ขอร้องแหละอย่าพากูไปเจออะไรหวัดเสียวผาดโผนนะ
หนูเป็นอย่างนี้จริงหนูก็พูดในใจ
แล้วแต่ถ้ามันมีการชาขึ้นมาเรารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น
รู้เลยว่าแบบไหนคือวิทยาศาสตร์ ว่าเราพักผ่อนน้อยเราเหนื่อย อืม
กับแบบไหนที่มันต้องพาไปเจออะไรแน่มันมันรู้ได้แบบนั้นเลยค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าบางวันที่หนูเหนื่อยมากหนูไปยกของยกอะไรมาไปแจกของนั่นนี่
หนูเหนื่อยมันจะเป็นแบบปุ๊บเออเออเออเอออันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ เออไม่ใช่
เราจะรู้อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นอีกแบบนึงมันก็เริ่มต้นเหมือนกันค่ะ
แต่มันจะมีแบบโหงมวลมวลท้องอะแล้วมันก็จะพาไปปึ้ง
มันวาบไปเลยเหรอ ใช่ค่ะ อ่า มันก็พอชาเสร็จปุ๊บ
มันจะมืดสักนิดแล้วมันก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่พาไปนั่นไปนี่
เหมือนเราเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ย้อนยุค
ใช่หรือไปตามสถานที่ต่างอะ หนูจะรู้เลยว่าที่นี่มีไม่มี อืม
ถึงมีก็ไม่สนก็มีบ้างค่ะมีแบบไม่กลัวอะไรอย่างนี้
มีแหละแต่ว่าไม่ได้สนใจแต่มันก็จะมีที่ที่แบบ
ไม่กล้านอนอะคือต้องเปิดไฟนอนแล้วก็ต้องต้องวีดีโอคอลกับเพื่อนไว้เลยหรือ
ในนั้นมีใครคุยกับเราไหม?

ในฝันที่เราเขาไม่ตอบไม่คุยอะไรกับเราเหมือนเราเดินอยู่คนเดียว

ไม่รู้ว่าเห็นไหมบางบางเคสก็เห็นหนูมองแล้วก็ให้ไปตรงนู้น
แล้วก็จะมีพวกแบบพยายามให้เราสวดมนต์ตาม
ซึ่งมันเป็นบทสวดที่เราไม่มันไม่ใช่ภาษาที่เราสวดอะ

ใช่น่ากลัวมากเลยแล้วจนมันแบบ มันน่ากลัว
มันเหมือนแบบเหมือนคนเล่นของอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็
ก็รู้สึกว่าหรือกูจะโดนทำของใส่คนพยายามทำใส่หรือเปล่า
แต่แบบด้วยความที่เรามันแรงกล้าใครก็ทำอะไรเราไม่ได้

เชื่อเหมือนกันเชื่อว่า ตัวเราไม่มีใครทำของใส่เราได้
หนูเชื่อแบบนั้นเพราะหนูรู้สึกว่าเราไม่ใช่เป็นคนไม่ดี

เราเป็นคนดี การปากดีไม่ได้หมายถึงว่าเป็นคนไม่ดีถูกต้อง เราทำดี เราช่วยเหลือเราแบบเราไหว้พ่อแม่ตลอดครอบครัวเราไม่เคยบกพร่องอะไรเงี้ยเรา เราไม่ใช่คนไม่ดีเลย เราก็รู้สึกว่าไม่มีใครทำอะไรเราได้อะไรเงี้ยค่ะ ตัดทิ้งไป แต่ฝันอย่างนั้นเป็นเดือนให้คำตอบกับตัวเองเรื่องนี้ว่ายังไง เรื่องของมึงและ ไม่สนแล้วมาก็มาจะพาไปไหนก็ไปจะนอนหนูก็เป็นอย่างนี้มันเพราะว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่มันพาไป
ที่เดิมๆจนสงสัยว่าต้องการอะไรแล้วหนูหาคำตอบยังไงล่ะหนูจะต้องไปหาหมอดูหรืออะไรเหรอ
ซึ่งแล้วหมอดูจะไปรู้กับความฝันเราได้ยังไงเพราะเขาไม่ได้เห็นเหมือนที่เราเห็นอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ก็เลยปล่อยผ่านแล้วมันก็จะเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อย ๆมันก็จะไปเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็จะเปลี่ยนแบบจนกระทั่ง นั่นแน่
แต่สิ่งที่หนูกลัวที่สุดคือมันมีตอนมันจับหน้าอกหนู เพราะตอนนั้นน่ะมันมันเป็นคอนโดเก่าแหละค่ะตอนนั้นอยู่กับแมว อืม
หนูจะวางโต๊ะเครื่องแป้งไว้ตรงนี้ซึ่งหนูไม่ได้ใช้หรอกค่ะแต่วางโครงวางของอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหัวนอนหนูอยู่นี่พอเรามองไปก็คือกระจก ซึ่งกระจกกับฝั่งเนี้ยฝั่งนี้คือประตูทางเข้าออกห้อง
โอ้โหกระจกกับประตูตรงกัน
ใช่แต่มันจะแต่ว่ามันกั้นห้องไงคะมีประตูบานเลื่อนซึ่งหนูไม่รู้หรอกว่ามันห้ามหรือหรืออะไร
แต่หนูสะดวกวางตรงนี้ เพราะว่าเวลาเรากินน้ำเราก็ปุ๊บวางถ้าวางของวางนั่นวางนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้พอหลับไปอะมันเงียบมากหนูว่าอันเนี้ยอันเนี้ยคือหนูหลับก่อนที่จะที่จะผีอำหลับน่าจะหลับไปสักพักนึง
กระทั่งอยู่อยู่ก็แบบมาและก็รู้สึกว่าตัวชาพยายามจะตื่น ไม่ตื่น จนกระทั่งก็โอเคก็ปล่อยให้มันอำไป
เพราะเพราะหนูโดนบ่อยจนหนูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอะช่วงช่วงนั้นอันนี้คือช่วงหลังจากประกวดร้องเพลงแล้วเริ่มทำงานเยอะแล้ว
แล้วทีนี้ก็หลับไปจนกระทั่งหนูหนูรู้สึกว่า มันมีมืออะทำอย่างเงี้ย แบบสัมผัสเลยนะหนูกลัวมากๆตอนนั้นอะ
รู้สึกว่าอันนี้ไม่ดีเหมือนเหมือนลวนลาม
ใช่ใช่แบบเฮ้ยมันมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วหนูก็ตะแคงใช่ป่ะ แล้วมันก็จับปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอหนูลืมตาใน
ในตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าหนูลืมตาจริงหรือว่ามันยังอยู่ในห่วงของผีอำหนูเห็นเงาตัวใหญ่ๆอยู่ในกระจกที่หนูนอน

มันอยู่อย่างเงี้ยมันตัวสูงสูงอะแล้วหนูก็แบบพยายามดิ้นดิ้นไม่ออกไม่ออกแต่ในความฝันนั้นอะหนูหันกลับมานอนตรง อืม
แล้วหนูก็พยายามลืมตาสรุปพอลืมตามามันนั่งอยู่ปลายเท้า
จนกระทั่งหนูอะจำได้ว่าหนูพูดว่า จะเอาอะไรถ้ามึงไม่ให้เลขมึงไปกูจะนอน
หนูจำได้ว่าหนูด่าแบบนี้ว่าเลขเลิกก็ไม่ให้ทำนิสัยไม่ดี

เลขไม่ ให้ หนูคิดว่าหนูโดนอำขนาดนี้เออ เออ

หนู คือต้องให้อะไรบ้างไม่ใช่มาเปลืองพลังงานกินแรงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทีนี้พอมันออกไปได้อะปึ้งหนูตื่นมา
หนูก็มานั่งทบทวนว่าหนูเจออะไรบ้าง

เพราะหนูจะเก็บไว้เล่าเพื่อถามแม่ว่าฝันแบบนี้เลขอะไร

แม่ตี ไม่ได้ตรงนี้เอาทางอ้อมก็ได้อะ แม่ถาม เลขอะไรเพราะแบบผู้ใหญ่ก็ไปซื้อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ก็ผ่านไป มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พอพอ
พอไปนอนที่อื่นอย่างนี้ตามโรงแรมอย่างที่ สุรินทร์
อันนี้ก็น่ากลัวค่ะน่ากลัวในขณะที่ อันนี้ไม่ได้ เหมือนไม่ได้อำเลยด้วยซ้ำ
แต่นอนปุ๊บกำลังจะหลับปิดไฟ

เหมือนผ้ามันขยื่นอะแล้วแบบอะไรวะอะไรวะ
แล้วหนูก็แบบเชี่ยถ้ากูไม่หันไปกูก็ไม่รู้ไง แต่ถ้าหันไป ถ้ากูเห็นหน้ามันล่ะ อืม
แต่ถ้ามึงไม่เห็นมึงก็นอนไม่หลับหรอกคิดในใจหันไปปุ๊บหมอนแม่งยุบ
หมอนยุบเท่านั้นแหละหนูปิดแล้วหนูก็แบบ ใช่หนูห่อเป็นตัวหนอนแล้วหนูก็แบบ ไม่เห็นตัวแต่หมอนยุบ
ก้มแล้วหนูก็หลับตาหนูว่าอยู่หลายชั่วโมงอะแล้วหนูก็พูดว่าอย่าทักกูนะ อย่าคุยกับกูนะ มึงยังอยู่ไป
อย่าพูดคุยนะหนูกลัวเขาคุยกับหนูมากเลยอะ เพราะว่ามันน่ากลัวแล้วใครแล้วเรามองไม่เห็นตัวเขาอะ
อย่าคุยนะอย่าส่งเสียงอย่าทักอย่าเอออย่าอะอย่าเรียกอย่าสะกิดอะไร
เขาบอกว่าเวลาผีอำให้นึกถึงแม่
จ๋าแม่จ๋าอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งหนูหลับไปอะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หนูกลัวมากเลยนะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร
มันเป็นเพราะเขาสื่อถึงกับสิ่งนี้ได้
หรือมันมีอะไรที่เกี่ยวพันกันก็ไม่รู้

เราไปอยู่ในที่ของเขาเขามีพลังเยอะเราก็ไม่รู้
หรือเขาอยากคุยกับเทวดาประจำตัวเรา

หนูกลัวหนูขี้เกียจหาคำตอบแล้วว่าทำไมหนูถึงต้องเห็น
ทีนี้มาว่ากันถึงประสบการณ์ผีอำที่จำไม่ลืม

ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดอะไรว่าวันนั้นอากาศเย็นมาก

โรงแรมที่ทางทีมงานเขาจองไว้ให้

เป็นโรงแรมน่ารักน่ารักที่ไม่ เก่าเลย อ่า

จากไกลหนูขอนอนโรงแรมนี้เพราะหนูชอบเพราะมันน่ารัก

แล้วก็มานอนที่นี่ซึ่งมันไม่ได้เลิกดึกขนาดนั้นนะคะ
ก็กลับมานอนแต่ทีนี้เราก็ดูนาฬิกาเหมือนเดิม
ประมาณเที่ยงคืนส่วนใหญ่แล้วชอบเป็นเที่ยงคืนประมาณสิบสี่หรือยี่สิบสี่นาที
มันจะเป็นเวลาประมาณนี้ประจำเลยค่ะ
ก็นอนไปทีนี้ผีอำ
แล้วก็มันอากาศเย็นแล้วเราเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมคะ

สิ่งที่เห็นคือหนูยืนหรือนอนอยู่บน
ที่ที่มันแห้งแล้ง มากๆ หน้าผาหมายถึงว่าหลับปุ๊บ
เดี๋ยวนั้นเลยเหรอ ไม่มีทิ้งเวลาอะไรเลยเหรอ ค่ะ
ทิ้งอะไรเลยพอหลับปุ๊บเอาละตามสเต็ปเดิมชา
ชาเสร็จก็ไปโผล่อยู่ตรงหน้าผาสูงที่มีก้อนเมฆลอย
แล้วก็เป็นแบบ มันเป็นเหมือนดินแดงหรือขี้โคลนตามภาคอีสาน
ก็กูเข้ามา เดินเข้ามาแบบใส่ผ้าขาวม้าไม่ว่าจะเด็กแก่วัยรุ่น
เด็กน้อยเด็กเล็กเด็กทารกอะไรก็เข้ามาเข้ามาเข้ามา
แล้วพอใกล้ขึ้นนะคะ หนูก็เริ่มนั่งลง
ใกล้ขึ้นเขาก็เริ่มพูดกันว่า ทำบุญให้หน่อยทำบุญให้หน่อย
ทำบุญให้หน่อยทำบุญให้หน่อยแล้วแบบแม่งดังมาก
ขอบุญ ค่อยๆแบบทำบุญให้หน่อยทำบุญให้หน่อยทำบุญให้หน่อย
ละมุนให้หน่อยอย่างเงี้ยน่ากลัวมาก
แล้วเสียงแบบซ้อนกันแบบทำบุญให้หน่อยทำบุญให้หน่อยทำบุญให้หน่อย
แต่เขาก็ไม่ได้โวยวายนะแต่เสียงอะน่ากลัวแล้วเขาก็ยืนแค่จ้อง
แล้วมันมีเสียง แล้วมันก็ใกล้มากหนูก็แบบทำบุญให้หน่อย
ทำบุญให้หน่อยทำบุญให้หน่อยหนูก็พยายามดิ้นพยายามดิ้น
แล้วพอตื่นขึ้นมา หนูก็โทรหาเพื่อนเพื่อนพวกมึงมาห้องกูได้ไหม
ครับ แล้วเพื่อนเพื่อนก็มา ก็เล่าให้ฟังว่าเจออย่างนี้เจออย่างนี้เจออย่างนี้ค่ะ อืม
แล้วทีนี้หนูกลัวมากนะตอนนั้นอะเพราะว่าเราป่วยด้วย แล้วนะตอนที่ฝันอะ อืม
ไอการที่บอกว่าทำบุญให้หน่อยทำบุญให้หน่อยเนี่ยต้องทำ
ต้องทำแล้วแหละเพราะว่ามากกว่าหนึ่งครับแล้วช่วงนั้นน่ะ
ตอนช่วงที่หนูฝันหนูก็อายุสิบเก้าอยู่ค่ะช่วงคอนเสิร์ตเยอะมาก
ตอนนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้รู้สึกว่าไม่กลัวตอนนั้นก็ยังโคตรกลัวอยู่
กลัวแบบกลัวจนกระทั่งแบบ ไม่กล้านอนคนเดียวเลยอะ
ต้องมีแบบมานอนข้างหรือแบบมานอนห้องกูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือก็ได้ใดแต่ขอให้มีคนอยู่ในห้องเพื่อที่เวลาเป็นแล้วปลุกกูหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยหนูจะบอกเพื่อนเพื่อน ซึ่งพอเช้ามาเราก็ไปทำบุญค่ะ อืม
สารกลางของอุบลแล้วก็ไปวัดไปกรวดน้ำอะไรให้เขาเรียบร้อย
ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยจำไม่ลืมเพราะว่าน่ากลัวมากเลยอะ
คือไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไม เออ เออ ทำไม ทำไมต้องบอกคนเดียว
ทำบุญให้หน่อยทำบุญให้หน่อยก็ต้องทำ แหละ เพราะว่ามาเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าถ้ามาบอกไข่มุกณตอนนั้น
ไข่มุกนะตอนนั้นไข่มุกทำบุญให้แน่นอนเพราะ ไข่มุกกลัว อืม ทำ แน่ๆทำแน่ตอน ตอนนั้นคือต่อให้ไม่ว่างแค่ไหนอะอืมอืม
ก็จะไปทำอืมทำให้ แต่ถ้ามาเป็น skill ไข่มุกนะตอนนี้ถ้ามาแบบนี้ ไม่ทำอะ
เลขไม่ได้ เองไม่ได้ บุญจากข้า หรอก ใช ใช่ เออเออ อย่าง น้อยก็มีมีมาแลกเปลี่ยนกันซะ หน่อยเอ่อจะ ทำบุญก็เอาของเขาก็เอามาแลกกันซะหน่อยหรือหนูก็จะบอกว่าเซ็นไว้แล้วกันวันนั้นวันไหนไปวัดเดี๋ยวกรวดให้ทีเดียว เออก็จะเป็นแบบนั้น มากกว่า อ่า อ่าอืม อันนี้คือเหตุการณ์แรกที่จำไม่ลืม มีเหตุการณ์หนึ่ง ใช่ มีอีกเหตุการณ์หนึ่งคือ ล่าสุด อันเนี้ยคือล่าสุดที่รู้สึกฮะล่าสุดเหรอ

แต่ทีเนี้ยเห็นแค่นั้นแล้วตื่นก่อน อืม
ก็เลยตื่นมาเล่าให้แม่ชีฟังว่า
แม่ชีหนูฝันว่าหนูอยู่ในสนามรบอะไรบางอย่างแล้ว

แม่ชีพูดมาแค่ว่าสุดท้ายแล้วบ้านปลายหนูอาจจะเป็นแบบนั้น

ณตอนนี้ก็ยังคิดว่าสุดท้ายแล้ว
ทางเลือกสุดท้ายอาจจะเป็นชีไปเลยก็ได้

ถ้าเราทำทุกอย่างแบบให้พ่อให้แม่นี่มันเสร็จ
ซึ่งที่เราไม่ได้ มีความรู้สึกว่าเราต้องการความสุข อา

ก็คิดว่าอยู่แบบนั้นสบายใจดี

ทีนี้แม่ชีก็สอนธรรมะไปเรื่อยค่ะ

แล้วก็มาอีกวันหนึ่งคือคืนสุดท้ายแล้วที่นอน
เป็นคืนวันพระคืนวันอังคารจำได้
คืนวันพระวันอังคารทีนี้หนูฝัน อีก อืม

หนูนอนพนมมือโดนผูกแล้วคนฝังหนูอะ

ใช่ฝังอยู่ตรงที่ในวัดนะคะ
แล้วหนูก็แบบสั่งกูทำไมวะไอเราก็มองแบบ
เหมือนเราอะเหมือนเราเหมือนเราไม่ได้ฝันอะ

แต่ฝั่งเท่าไหร่เราก็โผล่หน้าออกมาได้อยู่ดี
เหมือนแบบมันมีเกาะป้องกันอะไรไว้ครับ
แล้วเราก็เห็นพระพระพระครูบาที่เป็นลูกชายของแม่ชี
กับแม่ชีเดินอยู่แถวนั้น อืม
แล้วทำไมเห็นแบบนี้ ก็ไม่เข้าใจ อืม ครับ

พอหลังจากฝันปุ๊บปวดฉี่ อืม
แต่ จังหวะที่จะฉี่ก็จะลุกขึ้นไป
แต่ทีนี้ลมมันก็แรงใช่ไหมคะ
แล้วหนูก็มีความรู้สึกกลัวขึ้นมาว่า

ออกไปหนูไม่รู้ว่าเจอไหมแต่ว่าประตูห้องน้ำมันไม่ได้อยู่ในห้องในกุฏิที่เรานอน
มันต้องออกไปแล้วมันมืดมันยังไม่ได้เปิดไฟ
เราจะต้องผ่าความมืดออกไปซึ่งเผื่อไปแพ้อย่างเงี้ยทำไงก็เลยอดทน
อยู่ไอ้ความรู้สึกกลัวผีขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ออกไปปะทะอยู่ในห้อง
แล้วมันเป็นเสียงแบบสวดมนต์อีกแล้วอะ
เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ที่มันพยายามให้เราสวดตาม
แล้วหนูก็ง่วงมากแล้วอากาศมันหนาวมันน่านอนใช่ไหมคะ
มันก็อำอีกแล้วมันก็จะพยายามให้เราสวดบทนั้นนะคะ
ซึ่งมันเป็นภาษาอะไรไม่รู้อะจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะไรของมันไม่รู้อะซึ่งแป

เวลาที่หนูได้ยินภาษาที่ไม่ใช่ภาษาที่เราสวดกัน
โคตรกลัวเลยเพราะว่าหนูไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แปลกขนาดฟังแล้วดูน่ากลัวไหม อืม มันน่ากลัวมาก
พูดเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้แล้วหนูก็ไม่ยอมเนาะ

หนูนั่งพอหนูนั่งหนูเอน

จนหนูบอกอะมึงมาเลยมึงมานั่งคุยกับกูเลย

ไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครับ
พอจะหลับ เอาอีกแล้วแล้วหนูก็ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย

และลมเริ่มพัด
มันเป็นเสียงมันเป็นเสียงแบบ เฮ้ย

อย่างเงี้ยเหมือนเวลาฝนจะตก

แล้วมันเป็นแบบมุ้งลวดหน้าต่างใช่ไหมคะ

แล้วเราก็เปิดไว้เพราะว่ามันเย็น
แล้วทีนี้มันก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นเงาแบบ อย่างเงี้ยเป็นตรงๆอะมันเป็นอ่า
อย่างเงี้ย หันมาทางนี้
หนูก็เปิดใส่หนูเนี่ย

หนูก็ หนูก็อยู่อย่างเงี้ย
ก็เปิดไฟหนูก็ตั้งไว้เออ

ซึ่งหลุดศีลแปดแล้วเขาห้ามร้องเพลง
หนูก็อืมอืม

เออ เออ

อะไรอะ ว้าวว้าวว้าว

กระทั่งตอนเช้าอะตื่นตีห้าหกโมง

ที่จะทำถวายพระอาจารย์ใช่ไหมคะ

แม่ชีก็บอกว่าที่เนี่ย

หนูนอนคืนนี้คืนสุดท้าย
โถถ้าเป็นคืนนี้คืนแรกแล้วแม่ชีมาเล่าให้ฟังนะ

จำเรื่องเปรตวัดสุทัศน์ได้อะ แล้วถ้าหนูรู้เรื่องเปรตอะ อ่า
หนูว่าหนูช็อกไปแล้วอะหนูคงฉี่แตกลาดที่นอนตรงนั้นไปแล้วอะ
ดีที่หนูแบบไม่รู้หนูบอกโหแม่ชี
แสดงว่าเมื่อคืนต้องใช่แน่ๆเลยค่ะเพราะว่าหนูฝันว่าหนูว่าฝัง
แล้วแม่ชีก็เล่าว่าแบบเหมือนที่ตรงนั้นมันเคยเป็นสนามรบ

หนูก็เลยอ๋อหนูก็เลยฝันว่าหนูไปอยู่ในสนามรบเห็นเขาฟันกันแน่เลย

เปรตเวลาเขามาอย่างนี้คือเขารู้ว่าเรามีบุญเยอะ

แต่ว่าทุกคนณที่ตรงนั้นน่ะ

แล้วค่ะหนูก็หนูก็เลยกวดที่หนูฝันหนูก็เลยกวดไปหมดเลย
ครับค่ะนั่นคือประสบการณ์ที่จำไม่ลืม
ไม่ลืมมันน่าจะเป็นเปรตครั้งแรกที่

เงานั้นอาจจะเป็นขาเขาก็ได้ใครจะไปรู้
มันมาเป็นเงาแล้วมันขยับไงมันอยู่อย่างนี้เหรอ
แล้วหนูจะไปปฏิบัติธรรมอีกอยู่เนี่ยอาทิตย์หน้า

ใช่แล้วหนูจะคัดเรื่องเปรตออกได้ยังไง
แย่แล้วไม่น่าพูดถึงเลย

ที่เนี้ยที่หนูไปปฏิบัติธรรมหนูเป็นครั้งแรกที่หนูนั่งสมาธิแล้วหนูกลัวมาก อืม
ทำวัดเย็นใช่ไหมคะแล้วนั่งนั่งนานอะ
นั่งจนกระทั่งหนูเห็นแสงสว่างแบบ
สว่างมากแล้วเงียบ

มันเงียบแล้วเหมือนแบบแสงสว่างอะแต่สว่างแบบหลอนหลอนอะ อืม
หาทางกลับมาไงหาแบบเราจะกลับมาที่ตรงเนี้ยยังไง
เหมือนเราหลุดออกไปอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ
แล้วพอนานเข้าหาทางกลับมาไม่ได้มันเริ่มได้ยินเสียงอย่างอื่น
พวกคนอื่นที่ไม่ใช่คนที่นั่งสมาธิตรงนั้นแน่
แล้วหนูแบบกลัวแล้ว
หนูก็พยายามหากลับมาให้มันมันนั่งอยู่เงี้ยแล้วลืมตา

มันไม่มีที่ให้วิ่งไปเลยนะคะจนกระทั่งแบบ
หนูวิ่งไปทางใดทางหนึ่งแล้วหนูปุ๊บหนูก็ลืมตา
หนูกลัวมากหนูไม่นั่งสมาธิตั้งแต่วันนั้นเลยอะ
หนูนั่งได้แค่แบบทีละติ๊ดเจ็ดปีผ่านมา

ว่าหนูกลัวหนูกลัวว่าหนูนั่งแล้วหนูจะแบบ

เราเพิ่งไปดูสับปะเหร่อมา แล้วพอมาคิดย้อนหลังอะ เออ
ก็เลยพูดว่ามันมึงมันเหมือนกูแบบถอดถอดจิต
มันแบบเหมือนถอดจิตแล้วกลัวกลับมาไม่ได้
คนที่นั่งสมาธิมากอะเหมือนเหมือนจิตเขาไปจริงนะ

คนหลายคนแต่ส่วนมากจะกลับมาได้

แล้วคนเด๋ออย่างหนูอะหาทางกลับยากนะหนูก็แบบ

แต่มันเป็นจริงนะคะที่แบบหาทางกลับไม่ได้อะแล้ว
แต่จริงแล้วควรจะนั่งให้เพื่อไปหาทาง

เพื่อเพิ่มสมาธิให้กับตัวเอง

นั้นคือแบบชาไปหมดแล้วว่านั่งจนชา
แต่หนูอะจะพยายามนั่งให้แบบสิบนาที อ่า

เพราะว่ามีคนเคยทักอะค่ะว่า
หนูไปรายการแบบให้พูดเรื่องอะไรแบบนี้แหละ
แล้วเขาก็เป็นแบบเหมือนรู้อะอะไรอย่างนี้
เขาก็ชอบเขาเขาก็เหมือนเขาได้วันเดือนปีเกิดหนู

แล้วถ้านั่งสมาธิจะสามารถคุยกับได้เลยอะไรเงี้ย

หนูก็เลยยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ว่าการนั่งสมาธิมันจะทำให้หนู

วันใดวันหนึ่งมันอาจจะมีเสียงตอบกลับมาก็ได้

มันหนีไม่พ้นการนั่งสมาธิอยู่แล้วไข่มุก
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นความสบายใจก็ทำ
แต่ส่วนมากวัดป่านะไม่ต้องไปคิดหรอกว่าที่นี่มีหรือไม่มี

เป็นอย่างนี้อยู่นานไหมไอ้ที่ ไอ้ที่เนี่ย วังวนในการมีเซนส์ฝันรู้สึกสัมผัส มัน

น้อยลงเพราะเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่แบบตัวชาปุ๊บเงียบแล้ว อืม
ไม่พูดด้วยไม่ยุ่งไม่ด่าไม่อะไรเลย

เห็นทีมงานบอกว่าเป็นคนชอบมู
แต่ มูในที่นี้ของไข่มุกคือไม่เหมือนคนอื่น
คนอื่นเวลาอยากจะมูก็จะต้องไปตามสถานที่ต่าง
เช่นสารที่ศักดิ์สิทธิ์สารนู่นนี่นั่นที่ไปแล้วจะได้อะไร

หนูเคยไปขอที่พระธาตุดอยคำ

แล้วหลังจากนั้นหนูไปขอตามที่ใดๆอะ

แล้วหนูขอแบบเดิมในระยะเวลาหลายปี

หนูก็ว่าแบบไม่ให้เรามั้งอะหนูไม่ได้เลยอะ หนูว่าทำไมคนอื่นขอเราได้หนูก็รู้สึกว่ามันคงแล้วแต่ดวงเราเคยได้มาแล้วเขาอาจจะไม่ให้แล้วมั้ง
หนูไม่ได้ขอเงินเป็นสิบล้านหรืออะไรเลยหนูขอแค่แบบงาน

หนูหาทางหนทางออกไม่เจอ

แม่จะอวยพรยิ่งใหญ่อยู่แล้ว

ซึ่งมันก็ทำให้เราหลุดพ้นจากปัญหานั้นได้

หนูจะจัดเป็นแบบล้างเท้าแม่

ขอให้น้องสำเร็จได้ไหม
แม่ก็จะอวยพรให้แล้วหนูเอาน้ำนั้นไปอาบ

มันได้จริงมันไม่ได้มากมายหรือว่า
แต่มันมีโอกาสได้ไปถึงมันไปใกล้จากสิ่งที่เราขอและและหลังจากนั้นเราเป็นคนทำมันต่อเอง ซึ่งมันมันได้ อืม
หนูแค่รู้สึกว่าการหมู่แม่มันเห็นผลจริง

หลังจากที่หนูผ่านตัวมาเป็นนักแสดงด้วย
ใช่ไหมคะหนูหนูวางแผนการเก็บเงินใหม่
และหนูเริ่มให้เงินเดือนแม่

และหนูรู้สึกว่าโควิดอะคนอื่นเขายากยากลำบากกันมาก

หนูกินจนหนูอ้วนอะในระยะที่

ซึ่งคนอื่นไม่มีงานแต่หนูก็ยังมีเรื่อย
หนูก็เลยรู้สึกว่าแม่นี่แหละ
คือแบบ เลย เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นดี เออ

หรือจากการด่าลูกเนี่ยที่หนึ่ง

หนูแบบเออคำแม่นี่โคตรศักดิ์สิทธิ์เลย
แล้วมันเป็นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ

พอเราไม่เชื่อเขามันเป็นอย่างที่เขาพูดก็มี

อันไหนที่แม่เตือนก็คือไม่เถียงแล้ว

ที่เขาปรารถนาดีกับเราแหละ ไม่ ใช่ค่ะ

แม่จะไม่มีความปรารถนาดีกับลูก
แต่ส่วนใหญ่ส่วนมากบนโลกใบนี้แม่ก็ปรารถนาดีกับลูกทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ เรา สามารถที่จะ ว่าอะมูกับท่านได้ขอพรใช้คำว่าขอพรก็แล้วกัน ใช่
คุณแม่คุณพ่ออวยพรให้เราผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ต้องไปแก้บนอะไรเยอะไม่ต้องไป

วันนี้ได้มาปุ๊บไปแก้ที่ไหนวะ
บางทีเราลืมด้วยว่าเราขออะไรแต่แต่สำหรับแม่หนู
หนูจะทำบ่อยอยู่แล้วว่า ล้างเท้าเอาน้ำ มาอาบ อืมอืม อื
เพราะรู้สึกว่าเราไปแต่ละที่
และบางทีเราพูดจากับแม่เราก็ลืมตัว
เราก็แบบมีเสียงขึ้นเสียงขึ้นอะไรบ้างแล้วมันก็เป็นบาปอยู่แล้ว
หนูว่าพ่อแม่หลายคนก็จะเจอลูกแบบขี้เถียงเหมือนหนู

การทำแบบนี้มันไม่ได้เสียหายเพราะนั่นคือแม่เรา
แล้วอาบน้ำล้างสิ่งไม่ดีไม่รู้เราไปเจออะไรมาบ้าง
แต่หนูรู้แค่ว่าแม่คือพระในบ้านที่โคตรศักดิ์สิทธิ์
หนูเชื่อมาตลอดว่าการทำบุญกับแม่เนี่ยมันได้ผล

เห็นอย่างแรกเลยเห็นว่าแม่มีความสุขแล้ว
เห็นว่าแม่ได้อะไรเขาได้รอยยิ้มเขาดีใจ
เขาได้กินของดีๆเขาได้อยู่แบบไม่ต้องลำบากอันนี้
นี่คือสิ่งที่เราได้ เราไม่ต้องไปหวังอะไรมากมาย
แค่แค่ให้คนที่เลี้ยงเรามาเขาแบบมีความสุขนั่น
หนูว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราไม่ตกต่ำด้วย อืม
เพราะว่าเหมือนทางพระพุทธศาสนา
คือพ่อแม่เขาสอนมาอยู่แล้วว่าคือพระในบ้านถูกไหม
ไม่ว่าจะดีไม่ดีนี่คือพ่อแม่ถูก
คือทั้งหมดเลยในสิ่งที่ไข่มุกเล่ามา
ไม่ได้การันตีทั้งหมดนะว่าสิ่งที่ทำแบบนี้
มันจะได้ตอบผลตอบแทนจริงแต่มันคือความเชื่อทางใจ
มันคือสิ่งที่สบายใจ
ก็ทำไมอะก็ล้างเท้าให้พ่อแม่ก็ดีก็เป็นสิ่งที่ดี
ถูกป่ะบางคนอาจจะบอกว่าโหเอามันจะได้จริงหรือเปล่า
ลองไปคิดอีกมุมหนึ่งคือมุมที่เราทำแล้วรู้สึกสบายใจก็ได้
บางคนไม่เคยทำลองทำดูนะ อย่าเพิ่งไป
ทำแล้วให้สบายใจก่อน
เราได้ความรู้สึกบางอย่างแล้วหนึ่งสบายใจ
รู้สึกว่าการที่ลูกทำแบบนี้แล้วพ่อแม่ได้รับอะ
เขาก็จะรู้สึกดีที่ลูกทำแบบนี้
เขาจะได้รู้สึกว่าลูกรักเขาและเคารพเขา
ใช่ ค่ะ อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ถามคงไม่ได้ เจอผีบ่อย จากการสวดมนต์
แล้วทีนี้คนอื่นเขาสวดสามจบห้าจบ
เรามีสมุดสมุดเขาเรียกว่าสมุดสวดมนต์ได้มาจากวัดอะไรสักอย่าง
แล้วมีบทจักรพรรดิพอดีแล้วมันมีตารางข้างหลังวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
มันเป็นมันเขียนข้างหน้าเลยว่าร้อยแปดจบ

ปิดดูปุ๊บวันจันทร์หนูก็จำไม่ได้ว่ามันมีวันละกี่กี่จบวัน
สมมุติวันจันทร์แปดจบวันอังคารห้าจบ อ่า
วันพุธสิบสองวันพฤหัสสิบสี่วันศุกร์ยี่สิบ
วันวันเสาร์ยี่สิบห้าจบ
พอครบวันอาทิตย์ทั้งหมดมันจะเป็นร้อยแปดจบ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ช่วงนั้นน่ะเชื่อ อ่า เฮ้ยงานมันราบลื่นนะ

รายการนั้นรายการนี้มีเงินค่าขนมอยู่เรื่อยแต่ผีอำบ่อยมาก

ช่วงนั้นก็ถ่ายละครกับดึกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

วันดีคืนดีก็อยากเห็นเว้ย
มันจะเป็นตึกที่เขาไม่ไม่มีคนอยู่แล้ว
เขาจะใช้แค่แบบชั้นบางชั้นซึ่งมันเหมือนตึกล้างมาก
แต่หนูได้ยินเสียงเหมือนคนโก๊งเหล้ากันอะ
เหมือนปาร์ตี้แบบ แบบลางหนูก็พยายามมอง
คอนโดข้างปะวะ ไม่มี
ลานจอดรถก็ไม่มีแต่มันได้ยินเสียงอยู่งั้น
หนูก็เลยมองขึ้นไปที่ตึกตึกนั้นที่มันเงียบ
กูขอเห็นสักหน่อยเถอะคาใจว่ากูได้ยินอะไร
ไม่มีนะแล้วพูดอย่างเงี้ยไม่
ไม่มี ไม่เห็น แสดงว่าไม่มี

หันไปไหว้สารพระภูมิเอ่อปู่ปู่ตายายคะ
หนูเป็นเพื่อนหนูด้วยนะคะ

ถือเก้าอี้สนามหนูกระเป๋าบดขึ้นไปมันลิฟต์
ไม่ได้คิดอะไรหนูอยู่ชั้นสิบสองตอนแรก
หนูก็กดลิฟต์ปั๊บหนูก็ขึ้นไป
ปึ้งออกลิฟต์มาหนูก็เล่นโทรศัพท์ใช่ไหม
หนูก็ถือของเล่นโทรศัพท์ปุ๊บหนูก็ถึงหน้าห้องหนู
หนูก็มองปุ๊บปึ้งเอ้า
เอ๊ะกูมาชั้นแปดทำไมวะ อืม กูอยู่ชั้นสิบสอง อืม

อ่าและตีสองกว่าแล้ว หนูก็เดินกลับไป อืม
แล้วหนูฉุกคิดได้ เอ้าแล้วใครบ้านไหนมันจะมากดลิฟต์ตีสอง
หนูก็พูดมาอย่างเงี้ยตลกและแกล้งกูเหรอไอ้
นี่หนูก็ ด่ามันไอ้นี่ ด่า เลย
อืมด่าออกเสียงเลย ด่าในลิฟต์ ก็ไม่ได้อะไร
ด่าตอนระหว่างเดินเนี่ยก่อนถึงลิฟต์ก่อนถึง ลิฟต์ด่าปุ๊บก็เข้าลิฟต์ใหม่ก็กดลิฟต์พอถึงชั้นสิบสอง
ตึ้งอีจังหวะก้าวขาไปอะ จึ๊ก ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า อย่างเงี้ยมันแบบมันเสียงฮ่าฮ่าอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วหนูก็กูด่าแค่นี้มึงฮ่าใส่กูเลยเหรอหนูก็พูดแบบ
หนูกลัวแล้วนะแต่ยังไม่มากเท่าไหร่หนูก็เดินออกไป
แต่คิดในใจอีกว่าโอเคไม่เห็นไม่เป็นไรได้ยินเสียง
จนกระทั่งก็เดินลิฟต์น่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยจึ๊กจึ๊กจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลี้ยวมาจึ๊กจึ๊กจึ๊ก

แล้วหนูก็ปิดปิดแล้วมันเป็นเป็นปิดแบบแต๊กอะ

หนูเดินไปสองก้าวตึงตึงตึงตึง

ใช่แล้วหนูจะกรี๊ดแล้วอะ

แล้วกุญแจอะมันสั่นแล้วมันไขไม่เข้าสักที

ไม่กล้าพูดคำว่าผี ภาษาลู อ๋อ
มันพูดว่าอะไรวะภาษาลูอะหลีผูอะหลีผูอะมึงผอพึ่งสระอีอะเขาหลอกกูแล้วหนูก็ปิดประตูปุ๊บหนูวิ่งไป
หาท้าเวสสุวรรณองค์เท่านี้หนูเอามานั่งกำบนโซฟาหนูมึงมันหลอกกูมันหลอกกู

กูแค่ด่ามันเองว่ามึงมึงมึง

หนูก็ถือไว้อย่างนั้นอะหนูก็ถือท้าเวสสุวรรณเข้าห้องน้ำไปด้วย

ก็อาบน้ำก็อะไรแล้วก็เดินกลับมาอีก

แต่ไม่นอนในห้องด้วยเพราะว่าที่มันกว้าง
นอนตรงโซฟาเพราะว่าของเยอะ

แล้วหนูก็คิดอีกว่า

ว่ากูมีท้าวเวสสุวรรณแล้วมีพระอีกตั้งเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทำไมตายายสารข้างล่างให้เขาขึ้นมาได้

แล้วข้างหลังมันก็ไม่ใช่ตึกล้างไม่ใช่อะไรล้าง

หนูก็นึกถึงพยายามหาคำตอบว่า
สามารถขึ้นมาหลอกเราได้ยังไง

ต้องรอได้ยินเสียงใครเปิดห้องสักคนอะ
แล้วหนูค่อยออกไปกับเขาอะ

หนูว่ามันแรงอะแล้วทีเนี้ย

อาจารย์อะไรสักอย่างเขาพูดถึงบทนี้

ถ้าเราบุญไม่ถึงหรืออะไรบางอย่าง
มันจะกลายเป็นว่าเราเรียกวิญญาณมา

ก็ไม่รู้จริงไม่จริงแต่ฟังประมาณนี้ว่า
ถ้าเราบุญไม่ถึงหรือว่าเราสวด
ผิดไปอะไรบางอย่าง
มันจะทำให้เรียกวิญญาณ
หนูก็โทรหาเพื่อนกูรู้แล้วทำไมกูเจอผีหลอก

กูเรียกผีแปลว่ากูเป็นคนบาป

กูโสดแล้วกูไม่ได้อย่างอย่างคนอื่น

เราก็เออไม่สวดแล้ว

แต่รู้ว่าเป็นคาถาที่ดี

ถ้าสวดผิดทำผิดวิธีทำผิดขั้นตอนเนี่ย

เราเอาเต็มเต็มคาราเบลอะ

แต่มันดีมากนะงานหนูรู้สึกว่างานมันราบลื่นมากอะไรมาก
กลายเป็นว่าไม่กล้าแตะเลยบทนี้

ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะสวด

ทำบุญกรวดน้ำอะไรให้เขา

หนูเป็นอย่างนี้หลอกกูเหรอมึงไม่ต้องเอาบุญจากกูค่ะ

กูกลัวมากมึงใครหลอกกูกูไปทำบุญให้ไม่ต้องมาหวังกับบุญกับกู
มึงไม่ได้ค่ะ บอกผี ทุกตัวแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เออ เออ อื
ใครจะมาหลอกไม่ทำบุญให้
แต่เข้าใจนะเข้าใจอารมณ์นี้นะเพราะว่าจะมีบางคนที่แบบ

หนูพูดในห้องอย่างเงี้ยทุกตัวไม่ ทำบุญให้ อืม
เพราะมาบางทีมันก็บางทีเขาก็เอาแต่ใจเหมือนกัน
จากการปรากฏตัวของผีอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกมุมหนึ่งเราต้องมองก่อนว่า
ผีไม่มีเงาเขาไม่รู้หรอกครับว่าไอ้การปรากฏตัวของเขาอะ
เขาน่ากลัวขนาดไหนหรือการที่เขาทำอะไรสักอย่างเนี่ย
มันน่ากลัวขนาดไหนเขารู้ว่าเราไม่เห็นเขา
และเขาไม่เห็นเงาสิ่งหนึ่งที่เขาจะสื่อสารกับเราได้

ไม่ไอเสียงหัวเราะโคตรน่ากลัวเลย หัวเราะมาจากในลิฟต์เหรอ บนลิฟต์อะนะ หัวใจเกือบวาย มันอยู่ข้างบนเลยอะ ใช่เนี่ยนี่
คือประตูลิฟต์ใช่ไหมหนูรู้สึกว่ามันมาจากตรงเนี้ย ลำโพงปะวะไม่ใช่ แบบฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยแล้วเป็นอะไรไม่รู้ เฮ้ย ป้า เสียงผู้ชาย

ไม่ว่าจะผีเด็กผีผู้หญิงเป็นอะไรนักหนาชอบขำใส่หนู
หนูตลกนัก หนูไม่รู้ มันฮ่าหรือว่ามันแกล้งสนุกวะหรือยังไง ผีอารมณ์ดี หนูเป็นคนตลก
เราชอบขำใส่แต่ก็ดีดีกว่าร้องไห้หนูว่าดีกว่าร้องไห้อยู่

หนูก็ยังเชื่อว่ามันมีอยู่แต่อย่ามาหาหนูนะไม่ทำบุญให้บอกเลย
ถ้ามาหาแล้วมาหาดี
หนูแผ่เมตตาให้อย่างเดียวหนูไม่ได้หนูไม่ได้ไม่ได้ไปทำบุญให้
เพราะว่ารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ว่างไปวัดสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่เราสวดอยู่ห้องแล้วภาวนาหนูจะขออะไรหนูจะภาวนาทุกวัน
แล้วนึกถึงสิ่งนั้นว่าหนูขอให้ได้นี่เธอขอให้ได้นะ
ถ้าหนูได้หนูจะประพฤติตัวดีๆกว่านี้หนูจะทำยิ่งกว่านี้

แล้วเซนต์ต่างทุกวันนี้ก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม

แต่ยังปะปลายไม่หนักเหมือนช่วงหนึ่ง
ไม่ได้ออกจากห้องเลยช่วงเนี้ย ก็เลยไม่ได้ไปเจอ
แต่ถ้าไปถ่ายละครตามกองที่เป็นโลเคชั่นในป่า
หรือว่าโรงสีล้างหรืออะไรที่มันล้าง
อันนั้นน่ะแรงหนูว่าเขาอยู่ตรงนั้นนานแล้วเหมือนอยากได้เพื่อนเล่น

อยู่ข้างบนน่ะ ลงอะไรสักอย่างแล้วหนูถ่ายแล้ววันนั้น นานยัง

เขาเป็นผู้หญิงชุดขาวแล้วเขานั่งอยู่

ละครบูละครบูเขาบูกันอยู่โจรเขาทะเลาะกัน

แล้ววันนั้นน่ะกลายเป็นว่านักแสดงเจ็บตัว โดนต่อยพลาดกันอะ

มีหนึ่งสองคนหน้าแตกอะไรแตกแบบไม่ราบลื่นเลยจนกระทั่ง
หนูพูดออกมาอีกแล้วถ้ามึงยังไม่ไปนะกูจะแช่งมึงแล้วนะ
หนูพูดออกมาแบบนี้กลางกอง
แล้วมันไม่ได้เห็นแค่หนูคนเดียวมันมีหลายคนที่เขารู้สึก

แต่ไม่ได้บอกใครใช่ไหมว่าเราเห็นเป็นผู้หญิงชุดขาวนั่งอยู่บนนั้น
หนูบอกแค่ใครไม่รู้หนูจำไม่ได้พี่ในกองนี่แหละนั่งอยู่นี่

เป็นเงาชุดขาวแล้วก็อยู่อย่างนั้นเลย
แต่ชี้ให้คนอื่นเห็นไหมได้ชี้คนอื่นดูไหม
ไม่ค่ะหนูไม่กล้ามองขนาดนั้นว่าเขาอยู่ตรงนั้น

ไม่เห็นแล้วหนูหงุดหงิดมากนะเพราะมันจะตีสองแล้วมันมันเหนื่อยมากแล้วเราตากแดดกันมาทั้งวันแล้วมันเริ่มหงุดหงิดแล้ว
แล้วเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายเจ็บตัวไปสามคนแล้ว แล้วมีพี่สตันคนหนึ่งคือแบบ อยู่ๆก็อ้วกแตกเป็นลมไปเลยอะ เป็นลมเลยอะจนกระทั่งแบบทำยังไงดีเพราะมันต้องถ่ายจริง

ขอกลับบ้านคนเดียวนะอย่าตามมานะวันนี้เหนื่อยกันมากแล้ว

ขอกลับบ้านคนเดียวหมายถึงว่าเรากลับบ้านขอให้ไข่มุกขับรถกลับบ้านคนเดียว
ใครก็ตามอยากขึ้นรถของไข่มุกรุ่งรัตน์หนูว่างี้
เราขับกลับบ้านคนเดียวหลังจากถ่ายเสร็จ

จกหลังแบบ แบบไม่กล้ามองเต็มตา

แล้วพอผ่านวันนี้ไปก็มาถามน้องอีกคนนึงว่า

เวลามีอะไรใกล้ข้างหลังมันจะร้องใช่ป่ะ อืม

พอทีแรกอะ คือมันจะเป็นอย่างนี้
ถ้าเกิดมีอะไรอยู่ใกล้รถมันจะขึ้นหน้าจอใช่ไหมคะ

คิดว่าพี่เขาว่าผมว่าเขามากับผม

มาแบบมาหลอกหลอกด่าแช่ง เลิกด่าเลิกแช่ง
เองก็เป็นแค่ผีไม่ได้เกิดสักทีก็เลยไม่ไม่แช่งแล้วรู้สึกว่าจะเป็นบาปเอา

หลังๆจะเป็นแบบขอเลขด้วยได้ไหม

ไม่เคยได้สักครั้งไม่มาให้อะไรเลยนอกจากจะฝันแล้วเอาไปบอกแม่

แม่โทรหาอาอีกคนนึง
โอ้โห มีอีกท่อหนึ่งอีกท่อหนึ่ง อา อา
เป็นคนที่ตีเลขแม่นมากและแล้วตอนปีที่แล้วหนูถูกหวยสิบแปด

แล้วหนูแบบถูกชำกับการฝันไม่ว่าจะเห็นสัตว์เห็นผีเห็นเด็กเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ฝันปุ๊บตื่นมาโทรหาแม่แม่ส่งสารต่อเอาไปแปล
มายังไม่ได้โทรทันทีตื่นมามานั่งพิมพ์ในโทรศัพท์ก่อนว่าฝันว่าอะไรบ้าง
เมมไว้ก่อนเมมไว้ก่อน เพราะส่วนใหญ่ลืมตาตื่นมาจริง ๆ แล้วอะลืม
ก็ฝันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะส่งไปถามอาแม่ก็ให้มา
เลขข้างบนเลขข้างล่างอะเราตรงหมดเลย อืม อืม แน่นอนจริง และ
แต่มีเหตุให้เราไม่เคยได้ใช้เงินนั้นจริง
ไอ้นั่นเสียไอ้นั่นพัง
เราต้องจ่ายนู่นบริจาคหนี้
แต่หนูก็รู้สึกดีนะคะเพราะว่าเราก็เอาเงินตรงนั้นไปทำ
ไม่ต้องใช้เงินตัวเองก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีเหมือนกัน
แต่ปีนี้ไม่ถูกเลยแต่ว่างวดที่ผ่านมาถูกอยู่ โอ้โห
ปีนี้ถูกน้อยมากฝันเริ่มไม่แม่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ยัง เพิ่งบอกผู้จัดการเมื่อกี้ เอ
เป็นการคุยเรื่องผีที่ชิวมากวันนี้คุณผู้ชมคุณฟัง
ด้วยความที่ความน่ารักของเขาแหละ
เขาคุยเรื่องผีจากประสบการณ์ที่เขา เขาเจอมาตั้งแต่เด็ก
จากได้ยินจากเห็นจากได้กลิ่นจากโดนอำ
จนเห็นเป็นตัวทุกวันนี้คือเห็นเป็นตัว

นั่งให้เห็นบนกองถ่าย

แล้วหลังจากนี้ไปก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเห็นอะไรอีกหรือเปล่า

เซนส์เหล่านี้เดี๋ยวพอถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งไข่มุกเดี๋ยวมันจะหายไปเอง เดี๋ยวมันจะหายไปเองแต่ไม่รู้ว่า โอ้ดีจัง
ไหร่ บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้ อันนี้คือจากประสบการณ์นะไม่ได้เป็นคนที่ เชี่ยวชาญ อ๋อ ค่ะ

บางคนอาจจะอยู่ยาวไปอายุห้าสิบหกสิบหาย

แล้วแต่บุญกรรมของแต่ละคนค่ะ

การจางก่อน เพราะว่าไม่ได้สวดเยอะ ไม่ได้สวดมนต์อะไรเยอะมากมาย
สวดแค่อรหังสัมมาแผ่เมตตาให้ตัวเองให้ พ่อให้แม่ให้ ให้สัตว์ อืมอืม
แล้วก็กรวดน้ำแค่นั้นไม่ได้สวดบทอื่น แล้วหนูก็จะสวดวันพระ มีเวลาว่างก็สวดมนต์
หนูจะมีสมุดที่หนูได้มาจากวัดป่าภูทับเบิกมันจะเป็นบทสำหรับทำวัดเย็น
หนูจะทำทุกวันพระไม่วันพระก็จะเป็นวันอังคารวันเกิด
แล้วหนูก็จะกินมังทุกวันอังคาร ยังยังกินอยู่อะไร โอ้ดี อนุโมทนาสาธุ
ดีครับผมว่าอะไรที่มันทำแล้วเราสบายใจอะทำไปเถอะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้
มันไม่ทำให้ใครเดือดร้อน หนูหนูมีความรู้สึกบางอย่างว่า
บุญกูเริ่มจะหมดแล้วกูกินมังดีกว่า มันมีความแบบ เฮ้ยมันไม่มันไม่พอใจอะ
ว่ามันได้อีกรู้สึกช่วงนี้แปลกก็จะกินมั้ง
กลับมากินกลับมาสวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ชีวิตคนเรานะ
ทำทำใจไว้ครับเออมันเป็นแบบมันเป็นกราฟอยู่แล้วอะ
มันจะมีลงมีขึ้นมีลงมีขึ้นอยู่อย่างเงี้ยอยู่ที่ว่าเราเราตั้งต้นตัวเรายังไง
ให้มันอยู่ในกราฟที่มันขึ้นมากกว่าลงแค่นั้นเอง แต่ส่วนใหญ่หนูจะเลือก
ทำในสิ่งที่หนูสบายใจ ทุกครั้ง ถูก และไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
มันไม่กังวลเวลาเรา ทำเวลาเราใกล้ธรรมะมากขึ้นอะ อืม
มันจะทำให้เรารู้ตัวเองอะค่ะไม่ไม่ได้แย่ไปจากเดิม
แล้วก็ไม่แผ่พลังงานที่ไม่ดีให้คนอื่นด้วย ถูกถูกเราต้องไม่ไปสร้างพิษให้กับคนอื่น
ไม่เอาพลังงานลบไปให้คนอื่นและไม่รับพลังงานลบจากใคร
มีแต่พลังงานบวกมีแต่พลังงานดีผมว่าคนเราคิดดีทำดีอะมันมีแต่สิ่งดีเข้ามา

ใช่หนูถึงไม่ค่อยดูหมอดูเท่าไหร่ เพราะว่าการดูหมอดูเนี่ยไม่ใช่ไม่เชื่อนะคะ เออเออ
แต่รู้แล้วรู้อะไรมาแล้วอะกังวลกว่าเดิม มันเครียดแล้วแบบถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะถ้าเราแก้ไม่ได้อะถ้าเรา ใช่บางคนเป็น
ถ้าเราทำไม่ทันหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงก็กลายเป็นว่าคิดใหม่ว่าสุดท้ายแล้วอะ
สิ่งผลผลผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันก็เกิดจากการกระทำของเรา ใช่
เราอยากได้แบบไหนเราก็เป็นแบบนั้นเราไม่ชอบแบบไหนก็อย่าไปทำแบบนั้น
ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น มันก็จะได้ได้รับ ถ้าเราทำดีเราก็ได้สิ่งดีๆ
ไม่มีใครเขาจะแบบหรืออาจจะมีคนที่ทำไม่ดีแม้เราทำดีก็ก็อยู่ที่เราอีกอะ
ว่าเราจะจัดการความรู้สึกตัวเองยังไง ถูก
สำหรับหนูหนูอะจะบอกตัวเองว่าอะไรก็ตามจบที่เราเบาที่สุด
ดีเป็นความคิดที่ดีเพราะว่าบางคนไปดูหมอดูมากสมมุติหมอดูทัก
เดี๋ยวอีกสองปีตายนะ จิตตกเลยนะ จิตตก
ถ้าไม่ตายอะได้ไหม นะฮะ
นั่นคือเรื่องราวของไข่มุกที่มาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
สุดท้ายท้ายสุดฝากผลงานหน่อยตอนนี้มีอะไรบ้าง งานเยอะช่วง นี้ ตอน นี้
แล้วก็ไข่มุกรุ่งรัฐเป็นภาษาไทยค่ะแล้วก็ปีหน้าก็จะมีละครให้ชมค่ะ
ต้องติดตามว่าเป็นเรื่อง อะไร อุ้ยเยอะไป ประมาณยี่สิบ สามสิบเรื่องอะ
ถ่ายยังไงให้ทันอะ ก็จะมีปีหน้าค่ะ รอเป็นปีหน้าเลยค่ะ เออ ครับอะก็
ฝากไปติดตามผลงานของน้องได้ทั้งการแสดงทั้งร้องเพลงได้หมดเลย

หนูว่าหนูขี้พูดเดียหนูพูดไม่หยุดเลยพูดไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่มันคือ มันคือลุคของพิธีกรมันแต่ไม่ใช่การพูดไปเรื่อยนะค่ะ ค่ะ
มัน เออ มันต้องมีอยู่ในใน สโคปงานของมัน

ได้เลยจะจะฝากด้วยนะคะพิธีกร นะครับ

ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และเหมือนเดิมครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่ม
เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลเหมือนเดิมที่ ยูทูบไทยรัฐของเราที่นี่
ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุกันด้วยนะครับ
ส่วนแขกรับเชิญสัปดาห์หน้าจะเป็นใครพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับพวกเราชาวสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ